ไปต่อกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชคุณผู้ชม
ตอนนี้ชาวบ้านเขาโอ้โหหวาดกลัวมาก
มีข้าราชการคนหนึ่งนะเป็นฝ่ายปกครองด้วย
เอาปืนไปกราดยิงใส่บ้านชาวบ้านนะครับ
คือเจ้าของบ้านบอกว่าไม่เคยมีปัญหากับมือปืนคนนี้มาก่อนเลยนะ
ไม่รู้ว่าเอาปืนไปกราดยิงเพราะอะไร
ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายมากเลยตอนนี้ชาวบ้านเขาหวาดกลัวมาก
ซึ่งเขาบอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยนิสัยค่อนข้างจะก้าวร้าวอารมณ์ร้อนด้วย
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีห้าของวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับ
ทางด้านของนายสุรินศิลารัฐอายุแปดสิบหกปี
ชาวบ้านอยู่ที่ตำบลช้างกลางอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพช้างกลางบอกว่าเนี่ยมีข้าราชการคนหนึ่งนะเป็นฝ่ายปกครองของอำเภอช้างกลางใช้ปืนเก้ามมยิงใส่บ้านของตัวเองครับแล้วก็ ไล่ยิง
นายวิรัตชัยศรีอายุสามสิบแปดปีซึ่งเป็นหลานชายของเจ้าของบ้านเคราะห์ดีที่หลานชายเขาเนี่ยวิ่งหลบไปก็ไม่ได้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
ภาพเนี่ยทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปนะฮะไปบ้านที่เกิดเหตุ ก็พบว่านายสุรินทร์ศิลารัตน์อายุ แปดสิบหก ปี
เจ้าของบ้านเนี่ยก็เจอกันก็เล่าให้ฟังก่อนเกิดเหตุ
ราชการคนนี้นะฮะขับรถมาจอดที่หน้าบ้านจากนั้นเนี่ย
ก็ใช้ปืนนะครับนะฮะยิงเข้าไปขึ้นฟ้าหลายนัดเลย
แล้วก็ยิงเข้าไปที่กำแพงบ้านที่ชี้เมื่อสักครู่เนี่ย
เป็นรูของกระสุนปืนนี่แหละครับแล้วก็ไล่ยิงหลานของเขาคือ
นายวิรัตินะซึ่งกลับมาจากการกรีดยาง
หลานต้องวิ่งหนีกระสุนเข้าไปโดยขณะที่ยิงเนี่ยจะตะโกนนะ
ตะโกนคำนึงจะยิงให้ตายโหงให้หมดเลยอืม

พร้อมเปิดเผยด้วยว่าก็ยังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่า
ไม่เคยมีเรื่องโกรธแค้นอะไรกันมาก่อนแล้วบ้านเนี่ยก็อยู่ห่างกันแค่ร้อยเมตรเอง
ที่ผ่านมาก็พูดคุยกันไม่กี่ครั้งไม่รู้ว่าจะมายิงกันด้วยเหตุผลอะไรนะครับ

หลังจากที่หลังจากที่ยิงบ้านเสร็จแล้วก็เดินเวียนรอบบ้านอีกใช่ไหมครับ
แต่เวียน ทักทักท่องรบท่องรบตามรบตรงนั้นแหละ
แต่งงานแล้ว ไม่เคยแล่งถึงห้าคำที

แล้วตำแหน่งเขาเนี่ยเขาก็พกปืนตลอดเวลาด้วย
ซึ่งไม่รู้เหมือนกันนะว่ามาก่อเหตุจะมาก่อเหตุอีกเมื่อไหร่
เท่าที่รู้เนี่ยชาวบ้านในหมู่บ้านตอนนี้เอือมละอากับพฤติกรรมของข้าราชการคนนี้เป็นอย่างมากเลย
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปยิงปืนใส่ใครยิงใส่บ้านใครอีกหรือเปล่า
ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายมากสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านมาตลอด

นะครับขณะที่นายวิรัติหลานชายเขาเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่ถูกมือปืนเอาปืนไล่ยิง
ยืนยันไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับผู้ก่อเหตุมาก่อน
แต่ยอมรับว่ารู้จักกันเนื่องจากบ้านก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่
แล้วก็เก้ไปชวดกับปุ้ม กลางต่าง กลางต่างแล้วก็ปุ้มก้ามานี่ มานั่งหนึ่งเกแล้วก็เก้เก้ก้าวมาแล้วแกยิงบอกแกยิงเทสปุ้มแกลงจากรถปุ้มก็ขึ้นวิ่งแกยิงติดตามหลัง
มาเลย ครับ ผมก็วิ่งไปต่างครั้งนึง ครับ แล้วเคยทะเลาะอะไรกันมาก่อนไหม ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ไม่เคยครับ รู้จัก
นี่ครับมันก็ดูเหมือนไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะมาทำกันแบบนี้นะครับ
ส่วนความคืบหน้าของคดีทางด้านของพันตำรวจเอกสมคิดดำเกลี้ยงรักษาราชการแทนผู้กำกับการสภ.ช้างกลางบอก
ว่าตอนนี้กำลังเร่งติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุรายนี้

เพราะว่าผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมที่ก้ามร้าว
ชอบใช้อาวุธปืนไปข่มขู่ชาวบ้านเป็นประจำ
สร้างความหวาดกลัวหวาดวิตกให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก
ตอนนี้ทราบว่าตอนนี้ผู้ก่อเหตุหลบหนีจากพื้นที่ไปแล้ว
กำลังให้ตำรวจชุดสืบสวนออกติดตามจับกลุ่มตัว
ดำเนินคดีให้เร็วที่สุดด้วยนะครับ